เออพี่ต้อมเป็นไงบ้างพี่สาวหนูก็ตอบกลับมาว่า พี่ต้อมเสียแล้ว
หนูก็เลยถาม เสียได้ไงเพราะตอนแรกอะหนูคิดว่าอาสามาแล้ว
ตอนเนี้ยเขาน่าจะอยู่ที่โรงพยาบาลแล้ว คือใจเราคิดว่าอยู่ที่โรงพยาบาลเพราะ
เขาบอกอาสามา พี่ พี่นกก็เลยพูดมาว่าหนูถามเขาก่อนว่า สรุปไม่มีใคร มา
อ้าวแล้วพี่ต้อมอยู่ไหนเขาเลยบอกว่าก็นอนอยู่ที่เดิมหน้าห้องเนี่ย
ไม่มีหมาสักตัวมาหนูถามเอ้าแล้วอาสาที่เราโทรไปได้มา
ไม่มีหมามาเลยสักตัวจนที่ระยะเวลามันนานมากนะ
คะถ้าเป็นญาติพี่พี่จะรู้สึกยังไงว่าถ้าต้องมาเจอ
แล้วมาเจอว่าเขาก็คือยังนอนอยู่ที่เดิมอะนอนอยู่ข้างนอก
โดยที่แบบว่ามันมันไม่มีใครมาหนูเอาพูดตรงๆเลยนะ
คนที่เขารับสายหนูตั้งแต่ครั้งแรกเขาก็ยังได้ยินเสียงคนตาย
เขาก็ยังแบบว่าตั้งแต่แบบได้ยินเสียงยันร้องยันทุกอย่างอะ
ทำไมเขาถึงยังแบบว่าไม่มาแล้วทำไมถึงแบบ อัดเทปไว้หรือเปล่า
คำพูดมันก็คือคำตอบเดิมๆอะอาสากำลังมาอาสากำลังมาอยู่เนี่ย
จนกลายมาเป็นแบบอย่างเงี้ยพี่ พี่มีเวลาไหมคะ?
ถ้าพี่ไม่มีเวลาเดี๋ยวหนูจะแคปส่งไปให้หนูพูดกับเขาแบบเนี้ย
เขาก็เลยบอกว่ายังไงเดี๋ยวเขาจะติดต่อกลับมาเดี๋ยวเขาจะแบบ
เหมือนประมาณว่าส่งพวงหรีดหรืออะไรประมาณนี้ให้ติดต่อกลับไปละกันว่าอยู่ที่ไหนประมาณนี้ค่ะ
ว่าตอนแรกเขามีอาการเหมือนกับว่าปวดหัว แล้วเขาดิ้นแล้วเขาก็ตะโกนเรียกพี่ชายกับพี่สาวก่อน
แล้วพี่ชายพี่สาวเขาก็เลยเดินออกมาปุ๊บหนูก็ลงมา
ลงมาเสร็จเขาก็ดิ้นอยู่ตรงเนี้ยพี่ แล้วหนูก็เลยโทรไปหาเขา โทรหาหนึ่งหกหกเก้า
ตอนแรกก็มีการรับสายแล้วเขาก็คือทำเหมือนกับว่าทำข้อมูลปกติ
ตอนนั้นกี่โมง ประมาณจะเจ็ดโมงแล้วค่ะหกโมงห้าสิบกว่าหกโมงห้าสิบเก้า
แล้วตอนนี้ปุ๊บเขาก็คือถามปกติแต่ตอนนั้นคนตายยังคุยยังให้
ยังมีสติสัมปชัญญะทุกอย่างแต่คือเขาก็พูดว่าเออเขาปวดหัว
แล้วเขาก็ถามว่าอาการเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ตอบเขาไป
พอตอบเสร็จเขาก็ถามว่าซอยเข้ายากไหมอยู่ตรงไหนอืม
หนูก็เลยบอกอธิบายให้เขาฟังเสร็จปุ๊บเขาบอกโอเคค่ะเดี๋ยวจะตอนแรกที่โทรไปนะ
เป็นผู้ชายรับก่อน พอเราบอกเขาว่าพี่ซอยบ้านเรามันเล็ก
พอบอกเขาปุ๊บเขาก็โอนไปหาสายผู้หญิง และพี่ผู้หญิงก็รับข้อมูลต่อ
ในสายครั้งแรกนะคะโอนไปสองคนที่คุยกับหนูพอเสร็จแล้วตอนนี้
ตอนนี้พี่คนที่ตายเขาก็เลยพูดว่ากูไม่ไหวแล้วเนี่ยกูปวดหัวใจสั่น
กำลังจะมานี่คือครั้งแรกที่เขาพูดกับเรา อืม
ก็เว้นระยะเสร็จปุ๊บตอนนี้พี่เขาก็เริ่มไม่ไหวแล้ว
คือเหมือนกับว่าเขาจะหมดแรงแต่ก็ยังมีดิ้นอยู่อะพี่
เราก็เลยโทรยืนโทรอยู่ตรงเนี้ย
อีกครั้งหนึ่งช่วงนั้นเวลากี่โมงประมาณ ไล่
กันเลยค่ะ มันจะมีช่วงตอน

มันห่างกันแค่ไม่เท่าไหร่ แล้วพอเราโทรหาเขาเสร็จปุ๊บ
ก็ได้คำตอบแบบเดิมครั้งที่สองกลับมา
พี่ทุกครั้งที่เขาตอบกลับมาว่าอาสากำลังเข้ามาค่ะ
พี่ชายหนูคนนี้ก็จะวิ่งไปรอเพราะเรากลัวว่าเขาเข้ามาไม่เจอ
ไม่เจอไม่เจอซอยเรา พอตอนนี้ เขาดิ้นมาถึงตรงเนี้ย
ตรงที่เขาเสียเนี่ย เขาฟุบแล้วพี่แต่คือว่าเขาก็ยังแบบว่าคุยกับเราได้อยู่
ก่อนหนูออกไปทำธุระหนูก็ยังคุยกับเขาว่าพี่รอก่อนนะ
เพราะเขาบอกมาแล้วว่าอาสากำลังมา รอบที่สามและที่สี่
มันก็เกิดขึ้นอีก จนตอนนั้นไปถึงเวลาเท่าไหร่ถึงถึงเขาเสีย
หนูไม่ทราบว่าเขาเสียตอนไหนแต่คือพี่เข้าใจป่ะว่าช่วงระยะเวลาที่เขานอนเนี่ย
คือเราเห็นเขายังไม่เสีย แต่ที่ว่าพี่สาวเรามาเจอว่าเขาเสียเนี่ย อืม
มันเป็นช่วงกี่โมงนะพี่ติ๊กก่อนโทรหาหนูใช่ป่ะ
ประมาณเกือบสายแล้วสิบโมงกว่าพี่จากหกโมง จะเจ็ดโมง
จนสิบกว่าทิ้งเวลาช่วงกับคำว่าอาสากำลังมา
ทุกครั้งพี่ชายก็จะเดินไปหาตลอดจนว่า เราคุยกับเขา
ครั้งสุดท้ายที่คุยกับเขาเขาก็บอกว่าอืมเขาเขาทนเขารอ
แล้วพี่ให้พี่คนเนี้ยโทรหาพี่ชายอีกคนนึง อืม
ก็คือนั่นนะคือคุยครั้งสุดท้ายโทรมาหาเขาว่าพี่นกเป็นไงไงบ้าง
เออพี่ต้อมเป็นไงบ้างพี่สาวหนูก็ตอบกลับมาว่า พี่ต้อมเสียแล้ว
หนูก็เลยถาม เสียได้ไงเพราะตอนแรกอะหนูคิดว่าอาสามาแล้ว
ตอนเนี้ยเขาน่าจะอยู่ที่โรงพยาบาลแล้ว
คือใจเราคิดว่าอยู่ที่โรงพยาบาลเพราะเขาบอกอาสามา
พี่นกก็เลยพูดมาว่าหนูถามเขาก่อนว่าอ้าวแล้วพี่ต้อมอยู่ไหน
เขาเลยบอกว่าก็นอนอยู่ที่เดิมหน้าห้องเนี่ยไม่มีหมาสักตัวมา
หนูถามเอ้าแล้วอาสาที่เราโทรไปไม่มาไม่มีหมามาเลยสักตัว
จนพี่ระยะเวลามันนานมากนะแล้วหนูกลับมาหนูก็เลยบอกเขาว่า
งั้นรอหนูแป๊บนึง หนูดิ่งจากสายสองกลับมา
พอกลับมาเสร็จปุ๊บเราก็ถามว่า ท่าเดิมอะพี่
คือเขามาเขาก็คือนอนนอนท่าเดิมแล้วตอนนี้ปุ๊บพี่สาวเราก็เลยแบบว่า
เหมือนตอนตอนที่เขาไปดูอะว่าเขาเสียคือเขาตอนนั้นอะ
เขาก็อาจจะมีแบบจับศพใช่ไหม หนูก็เลยโทรกลับไปที่หนึ่งหก
พอโทรไปเสร็จปุ๊บ มัน กลายเป็นว่าหนูอะโมโหฮัลโหล อ่าน่าจะออกไปแล้วแหละ
ใจความหมายว่าหนูก็เลยใช้คำพูดแต่ไม่ได้มีคำพูดหยาบ
หนูก็เลยถามไปว่าพี่คะ เมื่อเช้าอะที่หนูโทรหาพี่อะ อันนี้ทำ ข่าว
ว่าให้เคลื่อนย้ายผู้ป่วยไปโรงพยาบาลอะทำไมไม่มีใครมาเลยคะพี่
แล้วตอนเนี้ยพี่ชายหนูเสียแล้วอะมันคืออะไรอะ
และหนูไม่ได้โทรไปแค่แค่แค่รอบเดียวนะคะพี่
เขาอาจแล้วตอนนั้นอะคนที่เขารับสายในตอนบ่ายนะพี่
เขาก็พูดประมาณว่าเออเรื่องเรื่องเกิดที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย อยู่ข้างในซอยอะนะอยู่ในบ้าน
หนูก็อธิบายให้เขาฟังพออธิบายให้เขาฟังเสร็จปุ๊บ
ที่รับตอนบ่ายเขาก็พูดว่าเดี๋ยวจะประสานงานกับทาง
เหมือนกับว่าเปลี่ยนเวรให้
พอเปลี่ยนเวรเสร็จปุ๊บเขาก็บอกเดี๋ยวจะโทรกลับมา

แล้วหนูก็โทรกลับไปอีกพี่คนนี้เขา

กำลังประสานงานเรื่องนี้ให้อยู่

ผมขอโทษเนี่ยแล้วก็ให้ติดต่อไปว่า

ระหว่างเนี้ยระหว่างที่ที่ว่าเขาไอ้นี่นะ
แล้วเดี๋ยวพอเขาตั้งคณะกรรมการจบปุ๊บ

ให้เราอะไปหาเขาที่สำนักงาน
ไปคุยกับผู้บริหารเขาอะไรประมาณเนี้ย

ทำไมการประสานงานมันผิดพลาดอะไร